ดูเหตุนี้ครับคลิปเป็นข่าว
เพราะว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแยกทางด่วนสุขาพิบาลห้า
เมื่อรถคันหนึ่งกำลังผ่านแยกอยู่
เพราะว่าฝั่งของเขาเป็นไฟเขียว

อีกด้านหนึ่งรถแท็กซี่ขับรถมาด้วยความเร็ว

พุ่งชนรถคันนี้อย่างจัง
ก่อนที่คนขับรถแท็กซี่จะรีบขับรถแท็กซี่หลบหนีไป

ก็จากกรณีนี้ฮะนี่แหละครับ
รถแท็กซี่สีเหลืองฝ่าสัญญาณไฟแดงมาชนกับรถยนต์
กำลังเลี้ยวขวากลางสี่แยกบนถนนสุขาพิบาลห้า
เป็นเหตุให้นายกนกทงชัยหรือว่าต้นอายุ สี่สิบเอ็ด ปีบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ส่วนนายสมพบราชาผู้ก่อเหตุคือคนขับรถแท็กซี่
อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป
วันนี้น้องชายและภรรยาของผู้ได้รับบาดเจ็บก็คือนายกนก
เพื่อต้องการจะพบกับคนขับแท็กซี่ที่ก่อเหตุ
เนื่องจากได้นัดพูดคุยกันกับบริษัทประกันแล้วด้วยนะครับว่า
จะมาพบกันวันนี้เวลาสิบโมงเช้า
หลังจากเบี้ยวนัดมาแล้วหนึ่งครั้ง
แต่ล่าสุดนะครับคือเลยเวลาสิบโมงมาแล้ว

คนขับรถแท็กซี่ก็ยังไม่มานะครับ
โดยนายปรัชญาพลทงชัยอายุ สามสิบหก ปี

ก็บอกให้ฟังบอกว่าทางญาติไม่ได้มีการพูดคุย

และตัวคนขับเองก็ไม่ได้มีการออกมาขอโทษ

ซึ่งขณะนี้นะครับทางตำรวจได้ออกหมายเรียก

ก็ได้พบกับนายนบรงมานะทวีเกียรติ

เพื่อรอพบคนขับแท็กซี่เช่นเดียวกัน

เจ้าของอู่ก็บอกว่ายอมรับคำตัดสินของตำรวจ
เพราะเห็นจากคลิปวิดีโอมันชัดเจนแล้ว
ว่าคนขับรถแท็กซี่ผิดจริงคือฝ่าไฟแดงมา
ช่วงเกิดเหตุยังติดต่อกับคนขับรถแท็กซี่ได้อยู่เลย
แต่หลังจากนั้นนะครับก็ไม่สามารถที่จะติดต่อ
เพราะว่าคนขับปิดเครื่องโทรศัพท์หลบหนีไปแล้วนะครับ
ซึ่งคนขับรถคนนี้มาขอเช่ารถ
กับทางอู่เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม
ขับได้แค่สามวันก็เกิดเหตุแล้วนะฮะ

ก่อนจะเช่ารถก็บอกกับเจ้าของอู่ว่า
ตัวเขาเองมีชีวิตที่ลำบากอยู่กับแม่แค่สองคน
ก่อนหน้านี้เคยขับแท็กซี่อยู่ที่มีนบุรี

ทางเจ้าของอู่ก็เลยให้ทำเอกสารแล้วก็ให้เช่ารถไปนะครับ
ด้านของนางวรางรัฐสุนนท์อายุ สี่สิบ ปี
ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ได้รับบาดเจ็บ
ก็ร้องไห้ตลอดเวลานะครับในการให้สัมภาษณ์กับพวกเราเนี่ย
เปิดเผยทั้งน้ำตาบอกว่าอาการของสามีตอนนี้
คือบาดเจ็บสาหัสมากเลือดข้างในสมอง
คุณหมอระบุว่าสมองตายไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์

ซึ่งตอนนี้ก็ไม่สามารถกลับมาเป็นปกติได้นะครับ
อาจจะต้องกลายเป็นเจ้าชายนิทรา
ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบชะตากรรมของสามีว่าจะยังไงต่อนะครับ
แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดอยากให้คนขับแท็กซี่
ออกมาแสดงความรับผิดชอบด้วยนะครับ